ข่าวเช้าแบบนี้เรามาดูอะไรสดกันบ้างดีกว่านะครับ
เป็นบรรยากาศสดแล้วก็เป็นปฏิบัติการสดเลยตอนนี้
เพราะว่าตำรวจปราบปรามยาเสพติด

ใช่นะครับเพื่อเป็นการตรวจค้นเครือข่ายยาเสพติด
เอกอ้วนนนทบุรีตัดวงจรเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่นะครับ
ติดตามได้จากรายงานจากคุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
รายงานสดปฏิบัติการในครั้งนี้ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี

การเข้าตรวจค้นในวันนี้นะคะตำรวจสามารถที่จะจับตัว
นายเอกอ้วนหรือว่าจรรย์คำสดซึ่งพักอยู่ภายในบ้าน
แล้วก็ขณะนี้นะคะก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาในส่วนของการสมคบกัน
ร่วมกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ
ซึ่งทางตำรวจปราบรามยาเสพติดค่ะก็ได้มีการเปิดปฏิบัติการ
ชัยสยบภัยรี หกสิบทับหก ผลพวงจากความโลภ
ในการบุกเข้าจับค้นเอกอ้วนซึ่งเป็นอดีตผู้ต้องขังตัวการสั่งยาเสพติด
ซึ่งตำรวจปรับรามยาเสพติดก็ได้นำกำลังพร้อมด้วยชุดสยบภัยรี
จู่โจมเข้าจับนายจรรย์คำสดหรือว่าเอกอ้วนนะคะซึ่งเป็นอดีตผู้ต้องขัง
แล้วก็เป็นขาใหญ่ของเครือขายยาเสพติดในระดับสั่งการ
ทำหน้าที่ในการรวบรวมออเดอร์ยาเสพติดจากภาคต่าง
โดยจับได้ภายในหมู่บ้านบ้านหลังนี้นะคะ เก้าสิบแปดทับหนึ่งหนึ่งหก ย่านราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีค่ะ
ซึ่งตำรวจปรับรามยาเสพติดก็ได้ร่วมกับตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะคะ
ใช้เวลาในการสืบสวนสอบสวนนานกว่าสิบเดือนนะคะ
หลังจากที่ได้รับแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับเครือขายยาเสพติด
ซึ่งพบความเคลื่อนไหวในส่วนของบัญชีที่มีการทำธุรกรรมทางการเงินกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท
เป็นเครือขายยาเสพติดรายสำคัญเชื่อมโยงกันในหลายพื้นที่
แล้วก็มีผู้ที่ร่วมขบวนการจำนวนมากนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศในขณะนี้ที่มีการสอบสวนค่ะ
นี่รูปเราใช่ไหม ใช่ไหม รูปบัตรประชาชนใช่ไหมครับ ครับ อ่า ใช่ไหมอ่าเป็นรูปเราแสดงไม่ผิดตนนะ ครับ
เป็นหมาย นี่ครับ เชิญรับทราบหมายจาก

ค่ะนั่นก็เป็นหนึ่งในคำให้การของ

ของผู้ต้องหาที่มีการปฏิเสธ
ในครั้งนี้นะคะซึ่งปฏิบัติการนี้
ตำรวจก็นำกำลังเข้าปิดล้อมตรวจค้น
ทั้งหมดนั้น สี่สิบสาม จุดในพื้นที่

บัญชาการตำรวจปรับปรามยาเสพติดได้มีการ

หลังจากที่นายจรรย์ถูกจับเมื่อปี สองพันห้า

ครอบครองยาเสพติดก็คือยาบ้ากว่า

ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ

ขับรถยนต์ไปรับยาเสพติด

เพื่อที่จะนำมากระจายในพื้นที่ภาคกลาง

โดยเงินที่ได้จากการค้ายาเสพติดนั้น
จะทำธุรกรรมอำพลางทางการเงิน
ผ่านพี่ชายแล้วก็พี่สะพ้าย

ปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรีหกสิบทับหกนั้น
จะนำของกลางรวมไปถึงผู้ต้องหา

กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ในเวลาประมาณสิบห้านาฬิกาวันนี้ค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากจังหวัดนนทบุรีค่ะ